เกาะติดปฏิบัติการร่วมกันกับกรมศุลกากร
ปฏิบัติการนี้คือเขาไปจับกลุ่ม
คนที่ลักลอบนำเข้ามะพร้าวจากเพื่อนบ้าน

แล้วนำมาขายในบ้านเราทำให้ราคามะพร้าว
ชาวสวนมะพร้าวบอกว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเจอปัญหาเรื่องของโรคหนอนมะพร้าว
ราคาน่าจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าผลผลิตมีน้อย
ไม่พอกับความต้องการ แต่ทำไมราคาไม่ขยับเลย
สาเหตุคือมีมะพร้าวมาสวมรอยขายในบ้านเรานี่เอง
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยจากรายงานครับ
หลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่อำเภออัมพวา
จังหวัดสมุทรสงครามว่ามีกลุ่มนายทุนนำมะพร้าวจากต่างถิ่น
เข้ามาจำหน่ายเป็นจำนวนมากทำให้ราคามะพร้าวของเกษตรกรในพื้นที่ตกต่ำ
จากการตรวจสอบของชุดปฏิบัติการพิเศษกรมศุลกากรพบว่า
มะพร้าวเหล่านี้กลุ่มนายทุนนำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซีย
ผ่านน่านน้ำเวียดนามเข้ามายังประเทศไทย
ท่าเรือแหลมชะบังจังหวัดชนบุรี
ซึ่งเข้าข่ายหลีกเลี่ยงภาษีโดยอาศัยช่องว่างของกฎหมาย
ที่ด่านช่างน้ำหนักจังหวัดสมุทรสงคราม
ทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีก่อติดปฏิบัติการครั้งนี้
โดยสายลับได้แจ้งลักษณะของรถรวมทั้งหมายเลขตู้คอนเทนเนอร์
เมื่อพบเป้าหมายเจ้าหน้าที่จึงสะกดรอยตามไปยังปลายทาง
พบว่ารถแล่นเข้าไปในชุมชนสวนมะพร้าวตำบลบางแคอำเภออัมพวา
เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวขอเข้าตรวจสอบโดยคนขับอ้างว่า
มะพร้าวทั้งสิบตู้คอนเทนเนอร์นี้นำเข้าอย่างถูกต้องตามเงื่อนไข

การนำเข้าแบบปกติเสียภาษีอากรร้อยละห้าสิบสี่ตามมูลค่าสินค้าที่นำเข้า
ซึ่งจะได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม
กรณีนี้ได้รับการยกเว้นภาษีอากรทั้งหมด
แต่กฎหมายระบุห้ามนำมะพร้าวที่นำเข้าจากต่างประเทศมาจำหน่ายในประเทศไทย

คือมีการจำหน่ายให้กับกลุ่มผู้ค้ากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท
เพื่อนำไปขายปลีกต่อในราคาลูกละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท
รวมทั้งมีรถกระบะอีกหลายคันมาจอดรอเพื่อขนถ่ายมะพร้าวอีกด้วย
เจ้าหน้าที่จึงอายัดของกลางทั้งหมดไปที่ด่านศุลกากรแม่กลอง
ตอนนี้เราพบลักษณะของการกระทำความผิดทั้งหมดทั้งสิ้นสี่ลักษณะครับ
ก็มีการลักลอบนำเข้ามานะครับเป็นของมะพร้าวลักลอบจากพื้นที่แนวชายแดน
แล้วมาขายอยู่แถวพื้นที่อำภาวานะครับหนึ่ง
ก็มีการ เอา มาจำหน่ายนะครับเป็นของนำเข้า
แต่โดยเงื่อนไขของกระทรวงพาณิช
ซึ่งห้ามจำหน่ายจ่ายโอนเนี่ยแต่กลับมาทำการจำหน่ายให้ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ลักษณะที่สามเนี่ยเป็นการเอาเข้ามาขายแล้วก็มีเงื่อนไขให้ขายคืนโรงงานเมื่อแปรรูปแล้วนะครับ
ส่วนลักษณะที่สี่เนี่ยมีการเอามาจ้างกระเทาะเปลือกมาจ้างแปรรูปในพื้นที่นี้นะครับ
สำหรับของกลางมะพร้าวในครั้งนี้มีน้ำหนักประมาณ สามร้อย ตัน
มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาท
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน